สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด

รถเมย์ติดอยู่ตอนนี้รถเมย์ติดมาก
มาไม่มาไม่รู้ล็อกสตูดิโอเลยละกัน
อ้าวแล้วเงินเราแบ่งของรถเมล์มาแบ่งเรา คุณ คุณค่ะ เชิญอะ ยังไงนะคะคนที่ไม่ได้รถติดก็อยู่กับ
บ้านนะคะก็มาสวัสดีกับเราหน่อยสิคะคุณหญิง

มีเรื่องราวนะข่าวเนี่ยมาฝากกันเลยทีเดียวนะคะ
เอาเป็นเรื่องของวิญญาณอาฆาตก่อนไหม

มีเสียคนหนึ่งเนี่ยเขาเสียชีวิต
ชื่อนายสมหวังอายุประมาณหกสิบแปดปี
อยู่ก็หัวใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
ดังนี้ลูกชายคนโตของนายสมหวัง
กับญาติอีกห้าคนก็ได้นำใบมรณบัตร
แล้วก็หลักฐานเข้าไปยื่นต่อตำรวจนะคะ
แล้วก็ขอใบอนุญาตเคลื่อนย้ายศพของนายสมหวังเนี่ย
ไปเก็บรักษาที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดขอนแก่น
เก็บไว้ก่อน เพราะอย่างนี้ เก็บไว้ก่อน
ญาติติดใจที่สาเหตุการตายของนายสมหวัง
ไม่เชื่อว่าจะเป็นการเสียชีวิตแบบว่าด้วยโรคทางหัวใจ
อย่างเฉียบพลันแล้วก็ยังเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ได้เร่งสืบสวนต่อ
ให้ลงมือเนี่ยนะหาคนฆ่าในสมหวังเพราะเขาคิดว่าเป็นการฆาตกรรมแน่
โดยทางญาติได้เก็บศพเอาไว้โดยไม่ให้มีกำหนดเลยทีเดียว
กว่าจะจับตัวคนร้ายได้
อีกทั้งเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ประหลาด
ดวงวิญญาณของเนี่ยพ่อสมหมายคนเมื่อกี้เนี่ยนะคะที่เห็นในรูปเนี่ยนะคะ
ก็มีอาการอาฆาตแค้นคนร้ายค่ะ
ได้เข้ามาสิงร่างชาวบ้าน ออกปากบอก
ยังไม่ให้ทำพิธี ไม่ให้เผา
จนกว่าจะจับคนร้ายได้นี่อย่างนี้เลยเห็นป่ะเห็นป่ะ

เออเออ บอกโลดล่ะเอ้ยบังเอ้ย เออไปสิเอง แต่ว่าลูกก็บอกกัดบอกเลยกัดโตผู้ไรมาเลยจะไปทำไว้

แก้แค้นคือกันละ กูบ่ยอมดอกชาตินี่ แก้แค้นคือกันละให้มัน อีกอีกปฏิ
ลูกชายเนี่ยนะคะหลังจากที่พ่อเสียชีวิตได้ไป สามถึงสี่ วันเนี่ย
ก็เชื่อว่าดวงวิญญาณผีไตโฮงของพ่อเนี่ยจะเพิ่งรู้ตัว
ไงใช่ไหม จึง ได้เข้ามาสิงชาวบ้านเอา พ่อคนบ้านไหน
โดยที่เข้า สิงหนุ่มร่างนี้นะฮะที่เห็นอยู่เป็นชาวบ้านอยู่นะ
เขาอยู่บ้านเนี่ยนะห่างกันประมาณแค่ร้อยเมตรเนี่ย
ก่อนแสดงอาการดังกล่าวเนี่ยนะคะเขาได้ขี่จักรยานเนี่ย
เมื่อกลับไปถึงบ้านก็แสดงอาการแปลกคือตาขวางขึ้นมาเลยทันที
แล้วก็ถอดเสื้อด้วยนะก่อนที่จะนั่งก้มหน้าร้องไห้
น้ำเสียงเขาพูดออกมาเนี่ยสั่นเคลืออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ

ก็แสดงท่าทางอาการเสียใจแล้วก็เครียดแค้นมากเลยทีเดียว
ซึ่งไม่ใช่กิริยาอาการของผู้ชายหนุ่มคนนั้นเลย

แล้วก็มีการเปล่งเสียงออกมา
เมื่อผู้เป็นแม่เห็นอาการดูแบบผิดปกติ

กูคือตาสมหวัง

ไม่มีใครช่วยกูเลย
กูถูกเขาหลอกไปฆ่าเอาเงินไปหมด

กูเป็นห่วงยายล้ำเมียกู
กูคิดถึงลูกสาวที่ไปทำงานอยู่ที่เกาหลี

นางลูกสาวกูจะกลับมาวันไหน

ก็คือนายสมหวังเนี่ยยังได้แจ้งเบาะแสด้วยนะ
แบบว่าไอ้คนร้ายที่มันลงมือฆ่า
ยังไงรู้ป่ะโดยอ้างว่าคนร้ายสองคนเนี่ย

อุ้ยมีรายละเอียด ได้
ใช้วัตถุของแข็งเนี่ยนะกระทุ้งลงไปที่ลำท้องอย่างนี้เลย
แล้วไงรู้ป้าถูกจุดสำคัญเนี่ยก็เลยถึงแก่ความตาย
นอกจากนี้นะยังขอร้องว่าอย่าเพิ่งเผาศพจนกว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
แล้วก็รอขอให้ลูกสาวเนี่ยกลับจากเกาหลีก่อน
อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะก็มีวิญญาณผีตายโหงเนี่ยนะ
คือนายสมหวังเนี่ยนะคะก็เข้าไปสิงคนที่ในหมู่บ้านเนี่ย
หลังจากที่สวดศพได้สามวันใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความเชื่อว่า
ก็เลยกลับมาหาทางที่จะแบบว่ามาบอกคนทางบ้าน
อย่างเมียอย่างลูกดังนั้นก็เลยมาเข้าสิง

เรื่องราวนะฮะคดีนี้กันต่อไปเลย

ศพผีใต้โหงวิญญาณตาสมหวังเนี่ยคงจะไปเข้าสิ่งแล้วไปบอก

ใช่ค่ะงั้นสืบกันต่อเลย
ใช่ค่ะของผัดก็สืบเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้กำลังตามหาคนที่เขาเรียกว่าช่อโกงนะพี่ม้า
เหมือนเคยซื้อของในโลกโซเชียลไหมคะแล้วเคยมีปัญหาไหมคะ

ไม่เคยฉันไม่ชอบฉันชอบไปเดินช้อปปิ้งแล้ว

ขอบคุณฮะอ๋อไม่โบราณเลยนะแก
คนโบราณเขาทำวิจัยออกมาแล้วจริง
เขาบอกว่าคนอย่างพวกเราเนี่ยชอบไปจับไปซื้อ
เราเคยชินแบบนั้นจะให้ทำไงล่ะ
แต่ว่าพี่ผัดก็เคยโดนนะคะสองครั้งเหมือนกัน

แต่อันนี้นะคะไม่ต้องสมน้ำหน้าสิ
เขาบอกว่าแจ้งปอทนะคะจับค่ะ

ใช่ก็คือว่าคุณน้อง
คุณน้องท่านนี้เนี่ยทำธุรกิจแล้วก็ต้องใช้ถุงกระดาษ
ในการที่จะหีบห่อส่งไปนะคะ
ก็ปรากฏว่าเปิดไปในเน็ตนะคะ
แล้วก็อินสตาแกรมชื่อคุณพัฒน์ underscore design นะคะ
หลอกขายถุงฮิ้วกระดาษราคาถูกกว่าท้องตลาดนะคะ
แล้วก็โอนเงินไปแล้วนะคะก็ไม่เคยได้เลย
ถูกกว่ายังไงพี่ม้าก็คือเขาบอกว่าเขาขายใบละหกบาท
ในขณะที่ท้องตลาดทั่วไปนะคะก็ขาย เก้าถึงสิบสอง บาท
นี่ไงเอาถูกกว่ามาล่อนะคะ ค่ะ เอาเงินไปที่ตั้งอีกละ
คุณน้องเขาก็เลยสั่งไป สองหมื่น ใบนะคะ รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

ทีนี้เขาบอกว่านายธนพัฒน์เจ้าของเพจเนี่ยนะคะก็บอกว่าให้จ่ายก่อนครึ่งนึง
โอนไปที่บัญชีของธนาคารกสิกรไทยนะคะ
บัญชีก็ชื่อนายธนพัฒน์อากาศสุภา
หลังจากโอนเงินไปแล้วเนี่ยเจ้าของก็พยายามหวานล้อมให้โอนอีกครึ่งหนึ่ง

และปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับของที่สั่งไปเลยนั่นก็คือถุงกระดาษ
แต่ที่คุณสุกัญญาบอกเนี่ยนะคะคือนอกจากจะให้รวบตัวมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ที่ห่วงไปกว่านั้นก็คือว่าเพจและเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไอจีเนี่ยยังเปิดอยู่
เพราะฉะนั้นก็เลยเกรงว่าจะมีเหยื่อรายต่อไป
ที่ไม่ทราบเรื่องอย่างนี้ก็จะถูกหลอกต่อไปเรื่อยว่าอย่าง
ก็เลยเนี่ยรวมตัวเขาบอกมีผู้เสียหายนะคะ
ณเวลานี้เนี่ยประมาณห้าสิบคนแต่คิดว่า

ไม่ยอมเชื่อเขาได้ง่ายนะ
คือข้อ แรกคือ ถูกก่อนแหละนะ คะ แล้ว ก็ก็ให้บางทีเนี่ยบางให้ชื่อให้ธนาคารให้อะไรมาเนี่ย ด้วย ถูกเออ ใช่
เราก็จะรู้สึกมั่นใจเพราะว่ากล้าเปิดเผยขนาดนี้มันต้องตามได้ไงคะแต่
เรื่องนี้เนี่ยเกิดตอนปีหกศูนย์นะ
ปีที่แล้ว แต่เรื่องมันยังคาราคาซัง ปีที่แล้ว
ซังอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนี่ไงคะ
ที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยการค้าขายก็ไม่ได้เน้นหน้าร้านมากแล้วนะคะ
ก็ขายทางออนไลน์ มันน่ากลัวเนอะ มันไม่ซื่อ มันไม่เหมือนของฝรั่ง
อย่างเวลานี้นะช้อปปิ้งอะไรที่เป็นแบบว่าแบรนด์เนมอะไรต่างนานาเนี่ยนะ
ที่มันมีอยู่ในแฟชั่นอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะเชื่อไหม
มาปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่มีแบบผิดเพี้ยนเลย นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมต้องระวังไว้ที่สุดก็คือถูกกว่า
นี่ไง นะพี่นะถ้าเกิดว่าเจอถูกกว่าก็คิดไว้นิดนึงแล้วกันว่า
จะถูกหลอกกว่าหรือเปล่าใช่ค่ะ เราก็ยังอยู่กันสองคนนะ
แต่เพราะเอิญคุณแม่แกเสีย คุณแม่เป็นอะไรนะคะพี่?
คุณแม่แกเป็นมะเร็งตับคั่วตับหรืออะไรอย่างเงี้ยคั่วตับคั่วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็กำลังทำพิธี
อยู่นะตอนนี้เนี่ยก็เลยต้องผัดไทยมาผัดไทยมาแต่ผลปรากฏว่า

ก็รายงานเข้ามาเหมือนกันนะคะว่าฝนตกตามจุดต่างมากมาย

บางคนซักหลายรอบแล้วนะ เออซักแล้ว

ก็มีแบบว่าอะไรนะลา

เออ ของเอเซนต์คุณแม่ เอเซนต์ไง แล้วมันไม่อับ อ๋อ

ต่อต้าน แต่ถ้ากลัวอับมีอีกวิธีหนึ่งอย่า ใช่พวกแบคทีเรีย

เหรออากาศร้อนเหงื่อแตกขนาดนี้
อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลย

ก็เริ่มต้นเข้าแบบว่าสู่เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์สันติภาพกันเลยทีเดียว
คิมจองอึนนะคะถือเป็นผู้นำเกาหลีคนเกาหลีเหนือคนแรกเลยนะฮะ
ที่ได้เหยียบเข้าไปในบนผืนที่ควบคุมทางทหารของเกาหลีใต้
นี่แหละค่ะนี่เขาเหยียบปุ๊บกลับเข้ามาทางนี้เลย

เพื่อที่จะร่วมกันนะฮะจับมือแล้วก็ประชุมกันนะกับนายมุนแจอิน

การตัดสินใจย่างเท้าเข้าสู่ในเขตแดนที่มีการติดอาวุธหนาแน่นที่สุดในโลกครั้งนี้
ก็ถูกถ่ายทอดสดออกไปทั่วเกาหลีใต้แล้วก็ทั่วโลกกันเลยทีเดียว
ซึ่งทุกคนเนี่ยนะคะได้หันมาจับตาถึงเจตนาที่แท้จริงของนายคิมจองอึนนะคะ
ผู้นำเกาหลีเหนือซึ่งตอนนี้อยู่ในวัย สามสิ บ สี่ ปี Apalagi kita dia tabung.

ก็พ่อเขาเสียไงเขาก็ได้ขึ้นมาแทนเลย
รายงานระบุว่านะคะนายคิมจองอึนเนี่ยนะก็ได้ออกมาจากสำนักงานที่ทำการบริเวณเขตแดนของเกาหลีเหนือ
แล้วก็ในหมู่บ้านปันมุนจอมนะฮะเขตปลอดทหาร
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ระหว่างเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้
แล้วก็เดินเข้าสู่เส้นแบ่งเขตแดนนะคะ
ซึ่งในตอนนั้นนายมุนแจอินก็ได้ยืนรออยู่
ทั้งสองคนเนี่ยยิ้มแล้วก็จับมือกันนะฮะ
เหนือพื้นคอนกรีตที่มีสัญลักษณ์กั้นเขตแดนระหว่างสองเกาหลี
แค่เส้นเองเนอะไม่ได้เป็นเหมือนกำแพงเบอร์ลินนะที่แบบว่า
เป็นกำแพงนี่แค่เส้นเองนะ
ก็สามารถจะแบ่งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้นะแม้กระทั่ง

แล้วก็การเข้าออกของคนทางเหนือก็จะแร้นแค้น
บางทีฝั่งนู้นเป็นญาติพี่น้องก็มี
หน้าสันตโลต้องแยกจากกันหมดเลยหากันไม่ได้
จากนั้นนะคะนายมุนแจอึนเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในเขตแดนของเกาหลีเหนือ
แล้วก็นายคิมจองอื่นก็ได้เดินเข้าไปในเขตแดงของเกาหลี
แต่ต่างคนก็ต่างสลับกันเดินมาอย่างนี้นะคะ
แล้วก็เดินไปในตามพรมแดงนะครับ
พร้อมกับที่นายคิมจองอื่นได้ตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ
แล้วก็เดินเข้าสู่สำนักงานสันติภาพ
นายกิมจองอื่นได้เซ็นลงในสมุดเยี่ยมนะ
ในการประชุมสองผู้นำเกาหลีค่ะ

ที่ตั้งอยู่ระหว่างสองเกาหลีว่า
ประวัติศาสตร์บทใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว
ดีจัง นะนะอย่างที่เห็นเนี่ยตรงนั้นนะฮะและ เราจะถึงจุด
ต้นของประวัติศาสตร์ในยุคสมัยแห่งสันติภาพ นะในส่วนของการเปิดการประชุมในห้องประชุมเนี่ยนะคะรัฐรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยนะคะได้ส่งคำแปลเนี่ย เอ่ออย่างเป็นทางการเนี่ย อืม
มาให้กับ นายกิมจองอึดดังนี้นะคะ
คือตอนนี้ได้มีความคาดหวังอย่างสูง
และเราเองได้รับบทเรียนจากยุคก่อนหน้านี้
และถึงแม้ว่าเราจะสามารถหาข้อตกลงไปด้วยกันได้ดี
แต่หากเราไม่สามารถปฏิบัติอย่างได้ผลแล้ว
ผู้ที่คาดหวังย่อมจะผิดหวัง
เราได้สูญเสียเวลาไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด ปีนะ
นับตั้งแต่ตอนที่เรียกได้ว่ามีการเจรจาสันติภาพมันตั้งแต่ครั้งแรก
นึกออกไหมฮะนั่นแหละครับครั้งครั้งข่าวที่แล้วนะก่อนนู้นน่ะ
และขอให้ครั้งนี้นะคะเราจะไม่เสียเวลาอีก
เราเองควรจะมีการประชุมบ่อยกว่านี้

แล้วเวลาสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาก็จะไม่สูญเปล่า
ผมหวังที่จะเขียนหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่
ระหว่างเราและก็หวังว่าเราจะร่วมมือกัน

นี่ถือเป็นพันธสัญญาที่ผมมาในการประชุมครั้งนี้

หลีเหนือก็จะแบบว่าไม่มีการทำแบบว่าขีปนาวุธนิวคงนิวเคลียร์แล้วอะ

ก็เก็บไว้ทำลายได้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาหญิงแล้ว

นะประชาชนจะได้ไม่ต้องแบบว่าอดหยากจะได้ไม่ต้องแยกทางกัน
ไม่เจอกันญาติพี่น้องใช่ไหมพี่ม้า
เออ ดีแล้วไม่ต้องทะเลาะกันหรอกดีใจนะคะถูกต้อง

มันเป็นเรื่อง เนอะ
จริงต้องไปลองไปอ่านดูนะคะแบบ
มันแค่แบบว่าเรื่องแบบไม่เป็นเรื่อง
แล้วเรื่องใกล้ตัวเรื่องใกล้ตัวเราก็ถ้าทะเลาะกันอยู่ก็ดีกันซะ
ความอยากเป็นใหญ่นั่นแหละ

เป็นระบบคอมมิวนิสต์สมัยก่อน
เหมือนเยอรมันใช่ไหมเยอรมันก็เข้า
เป็นเบอร์ลินนะเป็นตะวันตะวันตกกับตะวันออก

แต่ก็มีหลายประเทศนะที่ถูกแบ่งแยก

เราแบ่งพื้นที่ให้เขาไปเลย
ตั้งแต่สมัยกำลังตันตังกนูน

นี่ถ้าไม่อายุมากจริงพี่ไม่รู้เรื่องพวกนี้นะ

นะเมือง เมืองที่ จับผิดอะไรนะ การตายที่ที่ผิดกฎหมายเนี่ยต้องออกไปนอกเมืองก่อน
คืออะไรอะ คืออะไรอะ แปลกเนอะ อะเดี๋ยวมาแล้ว ไปตายที่อื่น ก่อนที่จะตายเนี่ยต้องออกไปนอกเมือง

สักครู่ค่ะ

ตัวบางมากเลยนะ ตัวบาง ตัวบางผอมมาก คุณแม่ดูผอมนะ นั่งให้เรียบร้อย
คออยู่ไหนอะ คออยู่ไหน ขอบคุณค่ะ
ไปเล่นเรือกล้วยไม่อยากเสียตังค์เอาขี่แก ดูสิชุดหนูมัน
ต้องเดี๋ยวเหม็นเหม็นเดี๋ยวเหม็น โอเคค่ะคุณแม่ที่คุณแม่เกริ่นไว้เมื่อกี้เมืองนี้มีจริงๆนะคะ
ที่ว่าคือสมมุติเขาบอกว่าถ้าเกิดจะตายเนี่ยรู้ว่าเราตัวเองจะตายเนี่ย

จะมาถามหาผวนปากซอยสิคะ

พอตกกลางคืนเขาก็เลยย่องไปตัดรั้วถนน

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ยนะคะ

แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จับภาพได้นะคะ
ที่เมืองตรงกวนนะคะมณฑลกวางตุ้งเนี่ย
เห็นผู้ชายคนหนึ่งนำอุปกรณ์ไฟฟ้า

เหล็กอะเหมือนที่เขากั้นรถแข่งอะ

โอ้โหตัดจริงจังมากสกายไฟเลยนะคะ

เขาตัดเพราะตัดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะน่ะ
เขาบอกว่าตัดเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ
ช่องนี้ทำให้เมียหรือภรรยาเขาเนี่ยเดินไปทำงานลำบาก
เพราะว่าใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้คุณแม่
ได้ค่ะเพราะว่าแล้วตำรวจก็จับได้นะคะ
เหตุผลก็คือว่าภรรยาที่เขารักมากเนี่ย
จะต้องเดินข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม

แต่เมื่อมีไอ้เจ้ารั้วนี่อยู่เนี่ย
เขาต้องเดินไปอีกสองร้อยเมตร

เขาก็เลยรู้สึกว่า มึงเป็นเจ้าของประเทศไปเลย

คุณแม่มันไม่สูงกระโดดข้ามก็ได้นะถ้าเกิดจะทำผิดกฎหมายขนาดนี้

เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องข้ามไปอย่างนี้เขาก็เลยทำเพื่อภรรยาที่รักของเขา
แล้วก็ไม่ได้ตัดครั้งแรกนะคะ

คือภรรยามีลำบากที่ไหนเขาจะไปแก้ปัญหาตรงนั้น

แต่แต่ถามว่าผิดกฎหมายไหมนะ

แล้วนี่ แต่มันมันน่ารักกว่านั้นก็คือว่าทุกครั้งที่เขาไปตัดไปทำอะไรให้เนี่ยบ้า ของ หลวง
ไม่เคยบอกภรรยาเลยว่าเขาทำ
ไม่ได้รู้จากข่าวแล้วคือผัวติดคุกไปแล้วอย่างนี้หรอคะ

คือว่าทำให้เธอด้วยใจไงไม่ได้เอาหน้าไงเข้าใจป่ะ
แต่แม่น้ำมันกั้นอยู่ข้ามไม่ได้อะ

แบบว่าแต่ทำอย่างอื่นที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้เช่นแบบ
อุ้มคุณแม่ข้ามน้ำอะไรอย่างนี้ไปส่งไม่อยากให้คุณแม่เปียก

ขี่คอก็เคย เคยสะพานมาหมดแล้วจ้า
แต่อันนี้เกินไปควรจะแก้ปัญหาอีกแบบ

ก็มันไม่ได้หรอกค่ะไม่ได้หรอก มันก็ผิดแต่ มันก็ผิดกฎหมายอยู่
ห้ามห้ามข้ามในที่ ต่างจังหวัด
เราเห็น ข้ามจริง ใช่

แต่ทำไมถึงต้องตัดเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าโดนหนักนะข้อหาทำลายของหลวง
ทำไมถึงทำไมถึงตัดรู้ไหม

ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยนะเป็นคนที่มีคุณธรรม

สามีตัวเองเนี่ยนะไปทำอย่างนี้เธอคิดยังไง?
ก็เจตนาดีแต่วิธีมันผิดไง แล้วจะให้ทำแล้วเธอไง
คือเจตนาดีแต่มันไม่ถูกต้อง ก็ควรจะ หาวิธีใหม่ ไม่ถูกต้องก็ ต้องบอกว่า ห้ามเออแล้วบอกว่าคุณสามีคะ
เมียเนี่ยเดินอ้อมได้ของแค่นี้เอง

ไม่กำลังดูว่าอายุเท่าไหร่แต่เขาไม่ได้แจ้งไง
ซึ่งคนที่จะตายเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ

ใครจะไปห้ามการตายได้หรือเธอห้ามได้

ไม่ตาย เดี๋ยวรอรอเออ ไม่ตาย

ไม่แต่คุณแม่ success นะคะคือเคสคุณแม่เนี่ยคือใครเห็นอะ
คือดูทีวีหนูไปสำรวจทุกคนทุกคนว่าอุ๊ยคุณม้าไปทำอะไรมา
คือมันไม่ใช่แค่ตึงอย่างเดียวคือมันดูเด็กไปด้วย

แต่พี่ม้าเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ยอมตายนะคะ
คือแบบนางจะต้องคงไว้เขาเป็นเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานไง นี่ไงไอ อ๋ อ

เรื่องราวนี้ก็คือการตายได้กลายไปเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายไปซะแล้ว
เออตายตายตายแล้ววะมันจะยังไงแล้ววะ
ที่เมืองลองเยียเวียนนะแห่งเกาะสปราบานะ
ซึ่งอยู่ทางตอนคั่วโลกอันหนาวเหน็บนะ
ตอนคั่วโลกหนาวเหน็บเลยทีเดียวเป็นที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ นอร์เวย์นี่แหละนะฮะ อืมนอร์เวย์
ก็แน่นอนว่ามีการออกกฎหมายนะซึ่ง แบบนี้ไม่ได้ช่วยที่จะทำให้คนในเมืองอยู่ได้อย่างคงกระพันนะคะ
เพราะว่าการตายของผู้คนที่อยู่ในเมืองแห่งนี้นะยังคงมีอยู่
เพียงแต่ในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยพวกเขาจำต้องเดินทางออกไปยังนอกเมืองเสียก่อน
ก่อนที่หล่อนจะตายไม่สามารถจะลาโลกได้ในขณะที่อยู่ที่เมืองนี้

แน่นอนว่าการออกกฎหมายแบบนี้เนี่ยนะคะข้อนั้นเนี่ยย่อมไม่ใช่เรื่องที่ไร้สาระ
แต่มันมีเหตุที่สำคัญที่อธิบายได้ว่าเพราะอะไรจึงไม่อนุญาตให้มาตายในเมืองนี้

สาเหตุนั่นก็คือเนื่องจากเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอาร์ติก
เข้าใจไหม อืม ใช่ไหม เรียนภูมิศาสตร์ใช่ไหมตรงเนี้ย หัวเนี่ย หัวเนี่ยเนี่ย
ถูกต้องนะคะซึ่งเป็นจุดคั่วโลกเหนือที่สุดของโลก
ทำให้สภาพภูมิอากาศในนั้นมีความหนาวเย็นระดับเยือกแข็ง
ไม่ว่าจะบนดินไม่ว่าจะใต้พื้นดินนะต่างก็หนาวเหน็บจนถูกแช่แข็งได้

ด้วยความหนาวเหน็บแบบสุดคั่วแบบนี้
ก็ทำให้ศพของชาวเมืองที่ถูกฝังอยู่ในดินนี้ถูกแช่แข็งให้อยู่ในสภาพอยู่เช่นนั้น

ไปตามการละเวลาดังนั้นศพที่ถูกฝังไว้ในพื้นอื่นเนี่ย
มันก็จะทำให้พื้นที่นี้นะจะใช้ในการฝังศพมีจำนวนจำกัด
อีกทั้งเนี่ยเหตุผลสำคัญที่สุดในการออกกฎหมายห้ามเสียชีวิตในเมืองเนี่ย
คือเพื่อป้องกันโรคระบาด

เนื่องจากเชื้อโรคใดก็ตามที่อยู่ภายในศพที่ถูกแช่แข็ง
มันก็จะถูกทำให้คงสภาพไม่สลายไปด้วย

ถ้าคุณตายแล้วฟรีสอยู่อีวรรณโรคก็ยังอยู่

นะก็ย้อนกลับไปเมื่อปี

โรคเกิดแบบว่าการระบาดครั้งใหญ่นะ
ด้วยโรคไข้หวัดใหญ่
ซึ่งฆ่าชีวิตคนบนโลกไปถึง ห้าสิบถึงร้อย ล้านชีวิตนะ
ตอนนั้นมันยังไม่มียาที่มาช่วยได้ใช่ป่ะ
ซึ่งในครั้งนั้นได้มีคนของเมืองลองเยียเบียน
เสียชีวิตจนโรคดังกล่าวเนี่ยนะฮะตายไปถึง

ศพของพวกเขาเหล่านั้นได้ถูกฝังไว้ใต้ดินของเมืองนั้น

กระทั่งเวลาผ่านไปในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กี่ปี

ชาวเมืองจึงได้พบความจริงว่า
ศพที่ฝังอยู่ใต้ดินนั้น
ไม่ได้เน่าสลายไปไหนเลย
ทำให้เกิดการเปลี่ยนกฎหมายใหม่
ให้มีการตายเกิดขึ้นโดยที่ไม่ให้อยู่ในเมืองแห่งนี้
เพื่อไม่ให้ใครเนี่ยที่ถูกฝังเนี่ยนะ

ป้องกันการเกิดโรคระบาดเท่านั้นเอง

ตอนแรกก็คิดก็คงอาจจะเมืองข้าง

เหนือคั่วอาติกตรงเหนือนอเวย์ใช่ไหม

เหมือนกับว่าอยู่กรุงเทพกับเชียงใหม่ก็

คนที่ยังอยู่อาจจะต้องรับเคาะแทนกับคนที่ตายไป
ไปแล้วถูกไหมคะ แต่เราน่าไปนะ

ไม่เราฟรีสแบบฟรีสอยู่อย่างนี้ พี่ผัดไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันจะไม่มันจะไม่

กระชับไง มันจะแข็ง มันจะปวด มันจะปวด ไปทำอะไรมา
มันจะปวดกระดูกไงหนาวเหน็บปวดกระดูก พอมันพอมันฟีดไว้อย่างเงี้ยคุณแม่จะ
ไม่ได้แล้วนะ ไม่ยิ้มแล้วก็จะอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ได้
ทำอะไรมาถึงเป็น ไม่ไม่ได้ทำอะไรเป็นคนไม่เป็นแอนตี้ศัลยกรรมอยู่ แล้ว จริงๆนี่นี่ สวยได้เพราะ เออ เออคุณแม่

นิดนึงทำไมคุณแม่ยังสวยอย่างนี้คนถามว่าทำไมเวลาไม่
เด็กตัวหน้าเจ็บว่าให้เสียงนางมาแล้วเจ๊ใช่แต่เบรกหน้าเจ็บมาก
แซ่บมากเพราะตอนนี้คนไปเจอแล้วว่าเกรทวรินทรอะ

คุยกับใครบางคน เออผู้ชายมันมีแฟนผิดตรงไหนวะ

ค่ะเดี๋ยวรอพี่เมย์ด้วยนะคะสวยมากค่ะ
พร้อมกับวินมอเตอร์ไซค์มาเลยเมื่อกี้
ดี

พากันมารถติดทั่วกรุงเทพเลยด้วยนะคะ
อย่างที่ที่ฉันรายงานอากาศไว้แล้วไงว่ามันจะมีฝนตกเนี่ยไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปด

พรุ่งนี้ใช่ไหมคะโอ้โหแต่วันนี้มาเต็มมากจริง

ค่ะ คุณเกรซวรินทร์ตอนนี้เขาก็รับแล้วนะคะ
ว่ามีคนที่คุยอยู่แล้วก็คุยอยู่แค่คนเดียวด้วยนะคะ
ท่าทางว่าในตอนนี้ก็จะถึงคราวที่หนุ่มเกรทวรินทรจะสละเรือคนโสดเขาให้แล้วแหละ
เพราะว่าหลังจากที่คุณเกรสไปออกอีเวนต์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้แม้ยังอยู่ในฐานะโสด
แต่ก็มีคนคุยเรียบร้อยแถมยังคุยแค่คนเดียวอีกด้วยนะคะ
ทั้งนี้คุณเกรทก็เผยว่าเรื่องสาวเราก็มีส่องบ้างดูบ้าง
แต่แล้วแต่สถานการณ์ซึ่งตนเนี่ยก็ไม่กลัวว่าจะมีคนมาแฉ
เราเองเล่นไอจีกับทวิตเตอร์เราก็กดไลค์เรื่องปกติ
ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีผู้ชายเราก็ไลค์ได้เหมือนกันนะคะ
ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้ตนก็โสดอยู่
แต่ก็มีคนคุยด้วยเหมือนกันเป็นคนนอกวงการ
แล้วเราเนี่ยก็คุยกับเขาแค่คนเดียวแต่ว่ายังไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน
เรื่องนี้เนี่ยแม่ไม่รู้เอ้าเขาบอกเราพูดออกไปอย่างนี้นี่คุณแม่รู้แล้วป่ะเนี่ย

แต่มันก็ไม่ใช่ความลับอะไรนี่ไง อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้พิเศษอะไร
ถ้าพิเศษจริงค่อยว่ากันเราก็ยังไม่ได้จีบเขา
คุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนมากกว่าเขาว่าอย่างนั้นนะ

คุณเกรทตอบทันทีว่าเราเป็นเพื่อนกันต้องอยู่ด้วยกัน
ส่วนสงกรานที่ผ่านมาในตนพาครอบครัวไปเที่ยวสวิสเตอร์แลนด

เราไปหกวันน้องเป็นคนวางแผนส่วนตน

เหนื่อยเนอะนั่งเครื่องบินก็เหนื่อยละวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่เป็น อย่างนี้เหนื่อย ใช่

เวลามีน้อยเราเอาแค่นี้ก็พอ ไม่เอาก็ก็ต้องเอาแบบใกล้
เข้าใจคำนี้ไหมเวลาเที่ยวต้องเที่ยวให้เป็นโนจริง
ริงดิฉันเป็นนักที่แบบว่าเดินทางเลยนะ
จะบอกเลยนะว่าฉันจะเดินทางมาตั้งแต่สาวเลยนะ
แล้วจะรู้เลยว่าวิธีการเดินทางยังไง
ถ้าประเทศไกลเราจะต้องมีเวลาให้มากขึ้น
ถ้าอเมริกานี่จะต้องมีไว้ให้มากเลย
เพราะกว่าจะปรับตัวได้สามวันนะแก
ค่ะกลับแล้วอะไรยังมึนยังมึนอยู่เลยเนอะ ใช่ แกเป็นนะไม่เอา
อันนี้อันนี้ดีกว่า อันนี้อย่างดีมากเรื่องนี้ดีจริง
ติดตามแคมเปญอีชิตานรหัสรวยเปรี้ยงกันต่อนะคะ
วันที่ สามสิบ เมษายนนี้ก็จะถึงคิวของ Big Surprise แล้วนะคะ
ซึ่งอิชิตานชิวชาเขียวกลิ่นผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวเอาใจคนรุ่นใหม่วัยมัน
นี่คนนี้นะคะคนนี้นะคะ
เป็นคนมอบของรางวัลที่คูลสุดเป็นอะไรลองไปดูค่ะ

Adidas นะคะ Ultra Boost นะคะ
รุ่นนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าออกแบบมาเพื่อคนรักกีฬาจริงๆนะคะ นี่ค่ะ รองเท้า Adidas Ultra

ร้อย บาท เป็นจำนวน สิบ รางวัลครับผม ว้า ว สิบ รางวัล เอ อ เห็นไหมคะ สิบรางวัลนะคะก็เอาใจจริงๆนะคะแล้วก็ใครที่อยากได้

แคมเปญของอิชิตันชิวๆนะคะ อืมก็ร่วมสนุกกับแคมเป

กติกานะคะก็คือส่งรหัสหนึ่งครั้ง

ทั้งรางวัลที่หนึ่งแจกรถสี่คัน

คนเดียวรับของไปเลยนะคะสี่คัน
รวมทั้งหมดเนี่ยนะ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ที่เตรียมของรางวัลชิคคู
มาให้รุ้นกันทุกสัปดาห์

แค่กดดอกจานเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ

หรือในกล่องกลุ่มผลิตภัณฑ์อิชิตันเย็น

ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะ

เริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
และอีชิตานรหัสรวยเปี้ยงแจกกระหน่ำ
รับบิ๊กเซอร์ไพรส์รวมของรางวัลสุดเลิศนะคะ
แจกกันมากมายถึง เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
จับรางวัลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ
โดยจะประกาศผลในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา

แจกกันไปเอาให้เต็มที่กันเลยทีเดียว

คุณแม่รังนึงอาจจะไม่พอ

เอาหลักฐานไหนไปเรียกร้อง เลขก็จำไม่ได้แล้วส่งส่งไปโอ๊ยตายแล้วมดดำต้องหยุดกินหญ้าได้แล้วนะลูก

หมามันออกวิ่งออกมาไง

ช่วงหน้า

โดนใจสาวกสมาร์ทโฟนแน่
นอนค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพต้องยอมใจให้กับตัวนี้
นวัตกรรมแล้วก็ดีไซน์ที่ล้ำหน้ามากๆทั้งรูปลักษณ์แล้วก็เฉดสีของตัวเครื่อง
อย่างที่เห็นอยู่นี่ นี่ค่ะคุณแม่ความพิเศษนะคะคุณแม่ดูสิกล้องหลัง
สวยมาก เนี่ยเขาเรียกว่าสีแบบ Twilight ค่ะแบบเฉดจะสวยมาก สวยอะ
เพราะมันจะค่อยไล่สีคุณแม่ มีความเลิศของคุณแม่คะคุณแม่ม้าค่ะเลิศไหมคะ
โอเคเลิศมาก ขายซ่องสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยรุ่นนี้นะคะ นี่ไง
จะเป็นอะไรที่แบบง่ายและแบบมีอาชีพแบบคล้ายๆว่าเป็น professional เลยค่ะ

พี่ทีมงานตลาดสดเราอะ เขาใช้ ล่าสุด ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว
มันสวยมากคุณแม่ดูคือมีกล้องถึงสามเลนคุณแม่ เราเพิ่งไปถ่ายรูปมา
สามเลนแบบเลิศมากนี่สามเลยค่ะ
ตอนถ่ายรูปเสร็จเขาบอกพี่มองกล้องไหนอะพี่โหมีสามเลน
อย่างนี้นะคะหนูจะลองถ่ายให้ดูค่ะคุณแม่

ถูกคุณแม่ ดูสิ นี่ก็ถ่าย portrait คุณแม่ ถ่าย slow motion ถ่ายอะไรได้หมด หนูถ่าย ถ่าย group shot group shot ค่ะ เอา group shot นะคะโอ้สวยมาก วันนั้นที่ถ่ายสวย อุ้ยสวย ไม่เห็นเลยเนี่ย อะ
แม่ผัดไทยแบบสามสิบเลยอะ ชูชีเนี่ยคุณแม่ดูภาพ ไอ้หยา คือมันสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้ข้างหลังมันเบลอขนาดไหนอะแล้วแบบมันเบลอแบบเบลอละลายจริงๆอะ เออคุณแม่เลิศ
มาเพื่อแบบว่าคนที่ถ่ายรูปไม่เก่งก็จะเก่งอะ โถ แบบ professional มาก

อยากจะโชว์รูปในมือถือเราพี่เขาถ่ายจากกล้องนี้ให้ดูนะ คุณแม่ลองไป Portrait ก็สวยถ่ายเซลฟี่ก็สวยนะคะ ไหนจะถ่ายไง
บอกว่ารูขุมขนมันหายไปไหน
คือน่ารักคือจะบอกเลยว่ากล้องสวยจริง ไม่แล้ววันนั้นที่เราลองอะเรารู้สึกว่าเลน เลนมันเหมือนไลกาจริง ๆ แล้วว่าภาพที่ได้มันออกมาสวย ใช่ รูขุมขน
นั้นเอาหน้าเข้าไปใกล้แล้วเวลามันออกด้านข้างข้างหลังมันจะเบอร์กำลังสวย
และที่สำคัญเลยตอนนี้มีโหมดถ่ายภาพกลางคืนด้วยนะคะ แสงน้อยก็ทำได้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

ก็ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
แล้วก็มีอีกรุ่น อีกรุ่นหนึ่งก็คือนี่ค่ะ

ราคาสบายกระเป๋ามากค่ะคุณผู้ชมอยากให้ไป

เพราะว่าพี่ทีมงานเราก็ใช้เลย

คุณแม่ค่ะพี่มิกเราไม่ทันแล้วใช่ไหมตกลงเล่าย่อๆได้ไหมคะ

ที่บ้านเขาตะเลิศออกมาแล้วรถชน
แต่รถที่ชนเนี่ยไม่คิดที่จะจอดลงมาดูอะไรเลย
คือเขาถามว่าหัวจิตหัวใจไปไหน
แต่ว่าก็ช่วยกันประกาศหาเจ้าเปิ้ลเจ้าหมาตัวนี้
แล้วล่าสุดเนี่ยหมาเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย
อ่านแล้วก็ไปตามมาให้จนได้ตอนนี้หมากลับมาบ้านแล้วก็รักษากันแล้ว

ติดค่ะแต่ว่าคือก็ถามว่าทำไม ไม่ไม่ไม่ คือรถชนนะ ชนเราไม่ลงมาดูเขาหน่อยล่ะสงสาร
ตอนแรกเขาบอกว่ามันอาจจะไม่เห็นไงคุณแม่แปลว่าคน

ใช่แต่พอถ้าใช้กล้องตัวนี้นะคะเห็นชัดมาก

เอาไปค่ะข่าวใส่ไข่วันนี้ต้องลาไปก่อน

โอ้โหคุณแม่ข้างนอกนึกว่า

รถติดแบบ ขอให้คุณผู้ชม ปลอดภัยนะคะเทศกาลรถติดนานาชาติ
แล้วก็ดูแลเด็กให้ดีเพราะฝนตกนี้งูเงี้ยวเขี้ยวขอนะ

ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ